กระทรวงสาธารณสุขนะครับแนะนำบรรดาผู้ที่ขับรถโดยสารสาธารณะต้องระมัดระวัง
เพิ่มความรอบครอบมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสำคัญปลายปีแบบนี้
เนื่องจากว่าตัวเลขสถิติณปัจจุบันนี้ตั้งแต่ต้นปีนะครับ
มีผู้เสียชีวิตแล้วถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนจากอุบัติเหตุรถโดยสารสาธารณะ
นายแพทย์เจษฎาโชคดำรุงสุขอธิบดีกรมควบคุมโรค
บอกว่าในช่วงนี้ครับประชาชนมักจะเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ

และอาจเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคลหรือเช่ารถไปเป็นหมู่คณะ
ด้วยรถโดยสารสาธารณะเช่นรถตู้รถทัวร์รถบัส
ประจำทางและไม่ประจำทาง
ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุหมู่ทางถนนได้
ข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุเฉพาะรถโดยสารสาธารณะ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
มีอุบัติเหตุ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ พันเก้าร้อยแปดสิบหก คน เสียชีวิต หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน
เฉลี่ยเกิดเหตุ หนึ่ง ครั้งจะมีผู้เสียชีวิต หนึ่งถึงสอง คน และผู้บาดเจ็บ สิบห้า คน
นายแพทย์เจษฎาบอกอีกว่าการบาดเจ็บทางถนนที่ผ่านมามีปัจจัยเสี่ยง
ก่อให้เกิดการบาดเจ็บและความรุนแรงมากขึ้น
แนะนำประชาชนที่มีแผนจะเดินทางในช่วงนี้
หากจำเป็นต้องเช่ารถโดยสารไม่ประจำทาง
สิ่งที่ต้องคำนึงถึงมี ห้า ข้อดังนี้ครับ
เลือกภาหนะให้เหมาะสมกับพื้นที่และควรเป็นรถโดยสารชั้นเดียว
เลือกบริษัทที่น่าเชื่อถือรับผิดชอบได้เมื่อเกิดเหตุ
สัญญาเช่ารัดกลุ่มมีประกันภัย
มีการตรวจสภาพรถและอุปกรณ์ความปลอดภัยพร้อมใช้งาน
สภาพร่างกายของพนักงานขับรถต้องพร้อมพักผ่อนเพียงพอไม่ดื่มสุรา
และหากเดินทางไกลเกิน สี่ร้อย กิโลเมตร ต้องมีคนขับรถ สอง คนสับเปลี่ยน และหยุดพักเป็นระยะครับ